ใครจะพาลูกพาหลานพาเด็กตัวเล็กหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ย
ขึ้นบันไดเลื่อนลงบันไดเลื่อนต้องระวังเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ไอ้ขอบขอบข้างล่างคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
ระวังเท้าไปติด แบบน้องคนนี้โอ้โหแม่ร้องลั่นเลยครับ ค่ะ
Stop แล้ว stop แล้ว stop แล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น กอดกอดลูกไว้เฉยๆก่อนบอกให้เขา โอเคโอเคโอเคคุยกับเขาให้ใจเย็น ไม่ดึงไม่ดึงพี่ you stop เขาเป็นคน
มุมหนึ่งก็ต้องช่วยปลอบคุณแม่อีกมุมหนึ่ง ก็ต้องช่วยเด็กออกมาคุณผู้ชมฮะ ใช่
แล้วคุณแม่ไม่ใช่คนไทยด้วยนะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
เป็นคนญี่ปุ่นครับตอนแรกเลยมีคนบอกว่า stop แล้ว stop แล้ว
คือจะบอกว่ากดปุ่มหยุดบันไดเลื่อนไปแล้ว
คุณแม่จะได้ใจเย็นครับแต่คุณแม่ก็ด้วยความเป็นห่วงลูกตนเอง
ก็ร้องใหญ่เลยครับกลัวด้วยกลัวว่าลูกจะเป็นอะไรไป
สักพักหนึ่งก็มีเสียงผู้ชายอีกคนพูดขึ้นมาว่าภรรยาผมเป็นคนญี่ปุ่น
ฟังภาษาไทยไม่ได้คนแถวนั้นก็เลยถึงได้รู้ว่า

แต่ในคลิปเนี่ยไม่ได้บอกว่าสถานที่ที่เกิดเหตุคือที่ไหนนะครับเนี่ยน้องเขา
โอ้โหขาไปติดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไม่ได้บอกข้อมูลเพิ่มเติมว่า
ช่วยหนูน้อยคนนี้ออกมาได้อย่างไรครับ
เพียบเลยครับแล้วก็เตือนคุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกขึ้นบันไดเลื่อน
ต้องระวังเลยถ้าเป็นไปได้อุ้มดีกว่า
อุ้มขึ้นมาดีกว่าอย่าให้น้องเขาเดินเองเลย
เพราะว่าเท้าหรือมือเนี่ยอาจจะไปแย่
ไปขัดกับตรงร่องของบันไดเลื่อนเอานะครับ
จังหวะการก้าวเวลาจะขึ้นจะลงออกจากบันไดเลื่อน

ใช่ไม่งั้นมันโอ้โหลากเข้าไปแล้วก็แบบดูดเท้าน่ากลัวนะคะ